ผู้ชายคนนึงเนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกจะไปหาไอ้ทิว

ติดอยู่อย่างเดียวนั่นไม่ใช่บ้านเขาอะไม่ใช่บ้านไอ้ทิวด้วย

ใส่เก่งเร็ว ครับผม ว่ามียังดอก อยู่บ้าน
อยู่ไอ้หัวหน้าอยู่คำเลาะเนี่ยครับ ไปสิเมื่อ
ส่ง ใส่เก่งใส่เก่ง ใส่เกียงมาซักผ้าเดี๋ยวอยู่
เงี้ยนเบิดนี่กางเกงมึงนี่ นี่ โอ้ย
เห็นแบบนี้ใครก็นึกว่าเจ้าของบ้าน ไม่ใช่นะฮะ เออ ครับ
มาจากไหนไม่รู้นี่เขายังบอกอยู่เลยอยู่คำเลาะนี่แหละครับ
ตำรวจสพชัยวานพอไปเจอเนี่ยก็บอกอะ
งั้นเดี๋ยวพาไปส่งแล้วกันคือบ้านหลังนี้เป็นของผู้หญิงคนหนึ่ง
วัยสี่สิบปีครับในหมู่บ้านคำเลาะอำเภอชายวานจังหวัดอุดรธานี
ส่วนผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเก้าปีเป็นคนในตำบลเดียวกันนี่แหละแต่
เขาเปลื้องผ้าล่อนจ้อนอาบน้ำแล้วก็ซักผ้าอยู่ในห้องน้ำ
โดยที่เจ้าตัวก็พอเจอตำรวจไม่ได้ตกใจเลย
พี่บุ๊คพี่ปุ้ยก็ดูเฉยมากเลยนะเขาเล่าแบบนี้
ว่าเขาจะมาหาเพื่อนชื่อทิวแต่ไม่เจอไอ้ทิวก็เลยขออาบ
น้ำให้สบายตัวก่อน ตำรวจพอเห็นดังนั้นเห็นว่าอ้าวนี่
ไม่ใช่เจ้าของบ้านนี่งั้นใส่เสื้อเลยใส่เสื้อเลยเดี๋ยว
จะพาไปส่งที่บ้านพัก ส่วนเจ้าของบ้านครับเธอบอกว่าโอ้โห
เธอเห็นทีแรกตกใจแทบช็อกคุณผู้ชมฮะเห็นผู้ชาย
คนนี้อยู่ในบ้านตนเองยามวิการเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ไอ้ชายคนนี้มันมาตอนไหนเนี่ย แถมเธอก็อยู่บ้าน อืม
คนเดียวด้วยตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลยโจรหรือเปล่าก็
ไม่รู้ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจก่อนเลยครับให้มาจับกลุ่ม
ตัวไป เหตุการณ์นี้ยังดีนะเจ้าของบ้านเขาเออไม่ติด
ใจเอาความด้วยแล้วก็มีการไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่
สพชัยวานแล้ว เจ้าของบ้านเขาบอกแต่ถ้าครั้งหน้าทำมา
อีกนะถ้ายังทำแบบนี้อีกเนี่ยครั้งหน้าจะแจ้งความข้อหา
บุกรุกแน่นอนครับนี่พี่เจ้าของบ้านแกลั่นไว้แล้วนะ
เออน่ากลัวจริงนะ น่ากลัวเนอะ